พาไปดูอุบัติเหตุที่เอามาเป็นอุทาหรณ์
สำหรับการใช้รถใช้ถนนกันหน่อย

ดิฉันนะบางทีเห็นหลายคลิปแล้วเราอ่านหลายข่าว
มักจะเป็นลักษณะการกลับรถหรือไม่ก็ข้ามเลนไป
เลนซ้ายสุดไปขวาสุดขวาสุดไปซ้ายสุด
อันตรายนะคะถ้าเป็นถนนเส้นใหญ่
ถนนเส้นหลักแล้วมีรถทางตรงมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่นี่มอเตอร์ไซค์ตัดแล้วนี่ นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ย มันฟาดฝั่งคนขับด้วยไหม

คือหลบมอเตอร์ไซคันที่เขา ปาดเข้าไปเลนขวาสุดนะ ฮะ ใช่ ใช่

ใช่ดิเอางี้ทีมงานขออีกทีได้ไหม

จังหวะตอนที่ปาดอะปาดหน้ารถเลยอะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมต้องต้องลองดูนิดนึงนะคะ

แล้วรถที่มาทางตรงถ้าเขาไม่เบรกเขาชนคุณ
แต่พอเขาเบรกรถเขาเสียหลัก
แล้วเขานั่นแหละคือคนที่เป็นคนรถคว่ำและได้รับบาดเจ็บเอง
เหตุการณ์นี้เห็นชัดตามภาพที่เราเล่าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ดีตัดข้ามเลนไปเฉย
ตรงนี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
เป็นถนนขาเข้าเมืองระยองที่ตำบลมะขามคู่

ที่เกิดเหตุรถกระบะสีขาวสี่ประตูคันนี้
โอ้โหดูสิพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าเลย
กระโปรงหน้ารถและประตูรถฝั่งคนขับเนี่ยสภาพพังยับเยิน
เราเห็นจากในคลิปเรารู้เลยว่ามันต้องรุนแรงมากๆ
คนขับคือนายคมสรรเสือเจริญนะคะอายุสี่สิบปี
กระเด็นออกมานอกรถหมดสติเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบปั๊มหัวใจใช้เวลา สี่สิบ นาทีค่ะ
กู้ชีพจรกลับคืนมาได้
รีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนาทันที
และส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลระยอง
แม่ค้าร้านอาหารตามสั่งที่เห็นเหตุการณ์นี้เล่าแบบนี้

แล้วตรงนั้นเนี่ยถนนเอาจริงๆเธอบอกเลยว่าเส้นนี้รถเยอะเลยค่ะ

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ขี่ตัดหน้าก็อย่างที่เราเห็นเป๊ะเลยค่ะ

แล้วคนขับกระบะเนี่ยเจ็บสาหัสนะคะ

ตัดหน้าเขา ตัดหน้าเขาแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนเขาเบรกลากยาวมาแล้วมาหมุนหมุนตรงเสาไฟตรงเนี้ยหมุนหมุนมาอย่างนี้นะแล้วหัวรถเขามันไปทิ่มตรงท่อแล้วรถเขามันกระเด็นกระเด็นขึ้นแล้วคว่ำแล้วตัวเขาอะออก
ข้างนอก เขาเบรกเบรกเขาเสียหลักด้วยเลยค่ะ แล้วบริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ บ่อย บ่อยมากค่ะ บ่อย
สี่วันก่อนรถตู้ทึบชนตรงเสา ก็ลงบ่อย
เพราะแฟนก็ตายเส้นนี้
เนี่ย
แม่ค้าบอกเลยแถวนั้นคุณเกิดอุบัติเหตุเห็นบ่อยจนชินภาพนี้

มันคือนาทีเป็นนาทีตาย ความประมาทของคุณ ครับ
ทำให้คนคนนึงเนี่ยเขาอาจเสียชีวิตได้นะคะ
นี่คือนาทีในการช่วยเหลือเขาปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับ
เพราะพยายามหลบรถมอเตอร์ไซคันนั้นค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่
เก็บรวบรวมพยานหลักฐานดูกล้องวงจรปิด
และเดี๋ยวต้องตามตัวคนผิดมาดำเนินคดีนะคะ ขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ